ต่อกันที่วงการฟุตบอลต่างประเทศกันบ้างค่ะ

กับการลงโทษแบนเซแบตเตอร์แล้วก็มิเชลพาตินี่นานถึง แปด ปีค่ะ
ได้มีคำตัดสินแบนเซฟบัตเตอร์อดีตประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ
ห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลทั้งในระดับนานาชาติ
และระดับชาติเป็นเวลานานถึงแปดปีค่ะ
จากกรณีที่แบรตเตอร์นะคะจ่ายเงินจำนวน สอง ล้านฟรังสวิส
หรือว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาท
ให้กับพลาตินี่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบ
โดยไม่สามารถชี้แจงตามระเบียบขององค์กรได้ค่ะ

แม้ว่าจะพยายามยื่นอุทธรณ์แต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ
แล้วก็คำให้การที่มีต่อคณะสืบสวนไม่มีความหนักแน่นเพียงพอด้วยค่ะ

หรือว่าประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะ
ขณะที่พลาตินี่ในวัย หกสิบ ปีนะคะถูกปรับเงิน แปดหมื่น ฟรังก์สวิส
หรือว่าประมาณ สองล้านเก้าแสนบาท
ปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าก็หมดลงด้วยเช่นกันค่ะ
ถ้าเกิดมีการยื่นเรื่องต่อไปที่สารกีฬาโลกแล้วก็สารสวิสจริงนะคะอาจจะต้องยืดเยื้อค่ะ
แต่ที่แน่ค่ะมิเชลพราตินีไม่ได้ลงเลือกตั้ง
ประธานสาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติคนใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์แล้วแน่
แต่สำหรับเชฟแบตเตอร์ถ้ายื่นเรื่องไปแล้วจะเป็นยังไง
อัปเดตกันต่อเรื่อยแน่นอนค่ะ